วิถีชีวิตของชาวบ้านจังหวัดสระบุรีค่ะ
เขามาย้อนรอยดำนาปลูกข้าวร่วมกัน
เขาทำกันอย่างไรไปดูค่ะ
นี่บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ
โดยเฉพาะชาวเมืองชาวกรุงเนี่ย

การลงแขกนี่ก็คือให้ชาวบ้านในแต่ละบ้านแต่ละชุมชนเนี่ยนะมาร่วมแรงร่วมใจกัน
เกี่ยวข้าวดำนาไปด้วยกัน
นี่เป็นบรรยากาศของชาวบ้านที่ตำบลบัวลอยอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
ร่วมกันจัดงานวิถีย้อนรอยดำนาปลูกข้าว
เป็นโครงการที่ร่วมแรงร่วมใจร่วมรักสามัคคีในชุมชนนะคะ
เพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตำบลเนี่ยให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการศึกษาพัฒนาอาชีพให้กับคนรุ่นหลังนะคะครับ
ชาวบ้านแต่ละคนก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือบางคนถอนกล้าบางคนมัดกล้าข้าวบางคนหาบกล้าไปดำนาทำกันคนละไม้คนละมืออย่างคึกคัก
ส่วนทางด้านคุณทวีพรอยู่ถาวรซึ่งท่านเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอย
แล้วก็มาร่วมถ่ายรูปกับชาวบ้าน
เก่งชมอยู่เลย ธรรมดา กว่าจะเก่งได้เราก็ต้องพลาดมาก่อน
ใช่มันต้องอย่างนี้แหละ
ปล่อยแกไว้อย่างนี้เป็นวันเลยมั้งน่ะ ไม่ได้ต้องเอาขึ้นมานะไม่ได้สิ
จ้าต้องพาขึ้นมาอาบน้ำอาบท่านะคะแต่ก็ได้ภาพประทับใจกลับบ้านไปนะคะซึ่งใน
นายกเก่งเนี่ยบอกด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยก็เคยทำนามาก่อนวันนี้ได้มาร่วมย้อนรอยดำนาปลูกข้าวก็เหมือนกับได้รำลึกถึงอดีตร่วมกับชาวบ้าน
ก็สนุกสนานเลอะเทอะเปลือเปื้อนกันไปแบบนี้ แฮปปี้กันทั่วหน้า
โอ้ สนุก

สนุกดีจริงเลยนะงานแบบนี้นะสนุกสนานอยู่แล้ว
แล้วการลงไปดำนานี่ไม่ง่ายนะอันนี้เคยลองทำดูบ้างแล้วเวลามันเดินเดินไปมัน ตุ่ม มันเดินยากนะมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างดูดขาเราอยู่อะ เดิน ยาก ถูกค่ะแต่ก็เนี่ยแหละนะคะเราได้เห็นแล้วว่า
เขาทำนากันอย่างไร กว่าจะได้มาซึ่งข้าว